ดูที่เรื่องของความคืบหน้าเหตุการณ์รถทัวร์มรณะ
จากที่มีการชาปนกิจศพกันไป

เมนไม่พอต้องเผาแบบกองฟอนหรือว่าเชิงตะกอนก็ดี
ต้องมีการทิ้งไว้สามวันลดอาถรรพ์ตามความเชื่อโบราณของชาวภาคอีสานก็ดีนะครับ
แต่ว่าก็มีการถามถึงเรื่องของเงินค่าสินใหม่
แทนว่าจะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่สำหรับผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ล่าสุดตอนนี้ก็เริ่มมีการทยอยมอบสินใหม่ให้แล้ว
รวมทั้งพนักงานสอบสวนเองก็ลงพื้นที่ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าคนในพื้นที่เขาเห็นคนขับรถเนี่ยกระโดดออกจากรถ

ไม่ได้ช่วยไม่ได้ไปดูว่าใครบาดเจ็บหรือว่าใครเสียชีวิต
มาดูความคืบหน้าทั้งหมดกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
หลังจากทางด้านของครอบครัวผู้เสียชีวิตได้มีการทำพิธีชาปนกิจศพไป
จากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถทัวร์พลิกคว่ำเป็นรถสองชั้น
ที่ก็ไปจัดพิธีที่วัดดงกระยอมอุดมคุณตำบลห้วยโพ
แล้วก็วัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบอำเภอเมืองกรสิน
ก็เป็นวัดสองแห่งซึ่งผู้เสียชีวิตนั้นก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่นะฮะ
ทั้งหมดสิบสี่ศพก็มีการจัดพิธีไปเมื่อวันที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องปล่อยไว้สามวันตามความเชื่อโบราณก็
คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าต้องปล่อยแบบนี้สามวันลดอาถรรพ์
แล้วผ่านไปสามวันปุ๊บค่อยมาทำพิธีเรื่องของการเก็บอัฐิกันต่อไป
ล่าสุดไฟก็ไหม้ บนกองฟอนเผาศพมอดดับลงหมดแล้ว
แล้วก็มีญาติญาติเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นั้น
มีการนำอาหารข้าวหวานไปวางเอาไว้บริเวณที่เผาศพ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็จะมีการกำหนดการเก็บอัฐิ
เพื่อนำไปประกอบพิธีกันต่อวันพรุ่งนี้ประมาณตีห้านะครับ
ส่วนการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต
วันนี้นายไกรสอนกองฉลาดครับท่านผู้ว่ากรสินเอง
พร้อมด้วยนายชนะพลมหาวงศ์
แล้วก็ผู้บริหารบริษัทอาคเนประกันภัยจำกัดมหาชน
ซึ่งเป็นบริษัทที่บริษัทของรถทัวร์ทำประกันเอาไว้กับอาคาเน
วันนี้ก็ทำพิธีมอบเงินสินใหม่ทดแทน

ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้ทั้งหมดสิบแปดราย
รายละ หกแสนห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงิน สิบเอ็ด ล้านบาท
ขณะเดียวกันบริษัทประกันภัยมีการมอบเงินสินไหม
มรณกรรมให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ทำประกันภัย
กับ หก บริษัทเป็นเงิน สิบเอ็ด ล้านบาท
ผู้ช่วยเลขาธิการคอปภก็เปิดเผยว่า
หลังจากการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็เร่งตรวจสอบเอกสารหลักฐานของผู้ที่ประสบภัย
เร่งรัดการจ่ายเงินค่าสินใหม่ทดแทนจากบริษัทประกันภัย
ซึ่งปกติจะจ่ายเงินไม่เกินสิบห้าวันหลังจากยื่นเอกสาร
แต่ว่าครั้งนี้เร็วหน่อยนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่สลดใจก็
วันก็เสร็จครับญาติก็สามารถรับเงินสินใหม่ทดแทนได้
ส่วนการจ่ายเงินสินใหม่ทดแทนให้กับผู้บาดเจ็บสามสิบเอ็ดคน
ทางคอปภกรสินเองก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องเอกสาร
และยืนยันว่าจะติดตามดูแลให้ได้รับเงินสินใหม่ทดแทน
ด้วยความเป็นธรรมให้ครบทุกคนครับ แล้วสำหรับเอ่อ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับณปัจจุบันยังรักษาตัวอยู่นะครับทางสำนักงานคฟในพื้นที่ภาคสี่นครราชสีมาแล้วก็ในส่วนของกาฬสินธุ์บางส่วนที่เคลื่อนย้ายมา
ก็จะได้ติดตามดูแลเยียวยาแล้วก็ให้บริษัทประกันภัยได้เข้าไปรับผิดชอบในเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลนะตามส่วนที่เกี่ยวข้องแต่ละบริษัทครับ ขณะที่ความคืบหน้าในการ
ดำเนินคดีกับนายกฤษณะจุธาชื่น

คนนี้นะฮะหน้าตานี่คือคนขับรถทัวร์คันที่เกิดเหตุ

ก็เดินทางไปที่กรสินเพื่อไปสอบประคำผู้บาดเจ็บ

เขาเห็นนะคนขับเนี่ยพอประสบเหตุ

และตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่าหรือไม่
เพราะว่าไม่ได้ลงไปช่วยไม่ได้ไปแจ้งใครนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกบุญเลิศว่องวัฒนะรักษาราชการ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ฐานะที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนระบุว่า
คนขับรถเนี่ยนะฮะนายกิจสนะเนี่ยเป็นคนที่ขับรถทัวร์คันเกิดเหตุจริง
และไม่ได้กระโดดหนีออกจากรถแต่อย่างใด
เพราะมีบาดแผลถลอกบริเวณแขนแล้วก็ลำตัว
ว่าผู้บาดเจ็บน่าจะเห็นคนที่อยู่ในรถ
เป็นพนักงานประจำรถวิ่งออกไปมากกว่า
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งนี้การกู้ซากของรถทัวร์จากที่เกิดเหตุคาดว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
กรมการขนส่งทางบกและผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทผลิตรถทัวร์
ไปเก็บพยานหลักฐานให้เสร็จสิ้นเสียก่อน
ถ้าย้ายตอนนี้เกรงว่าหลักฐานนั้นจะหายไปนะครับ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าที่ชาวบ้านบอกว่า

กับคนขับรถโชเฟอร์ตีนผีรายนี้
ตำรวจบอกว่าอาจจะไม่เข้าข่ายข้อหาพยายามฆ่า